เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะข้างคุณนัทพงศ์คือแม่แก้ว
แม่แก้วกับพี่แบร์ เรื่องของเรื่องแม่แก้วกับพี่แบร์ อ่า
แม่แก้วเจองูเดี๋ยวมีรายละเอียดนะ
ส่วนข้างๆของพี่ดาว แม่นะชื่ออะไรนะ ค่ะ
คุณสุนารี แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่งประกาศแล้วว่าเดี๋ยวงวดนี้จะให้อีกสักรอบหนึ่ง

ปวดแต่คราวนี้รับรองไม่พลาดแม่น้ำหนึ่งว่าไว้นะฮะ

ลือสนั่นลั่นทุ่งลูกทุ่งคนดังสุนารีราชศรีมา

มันร้อนมาได้ยังไงพี่สุเป็นคนโพสต์เองด้วย
โพสต์ว่าที่บ้านโคราชหรือว่าศูนย์
คือสุอะสุนารีนะ
ถูกสามสิบล้านโอ้โห
บางคนบอกไม่ใช่แค่สามสิบล้านแต่บางคนคือไม่ใช่พี่สุพูดเองนะบางคนบอกไม่ใช่แค่สามสิบล้านหกสิบล้าน
เด้อหกสิบล้านเลยฮะแถมให้กับพี่สุขนาดนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปตรวจสอบหน่อยโทรไปคุยกับพี่สุฮะ
พี่สุถูกสามสิบล้านจริงเปล่าพี่สุบอกจริง
จริงแค่สิบแปดโอ้ยสิบแปดล้าน

ไม่ใช่ สามสิบ ล้าน แต่เป็น สามหมื่นหกพัน บาท
ถูกเลขท้ายสองตัวก็คือเลขหกเก้า

ดังนั้นพี่สุยืนยันว่าไม่ได้ถูกสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้าน
แต่ประการใดฟังพี่สุนารีฮะ
กันยังไงที่หมู่บ้านแถวบ้านอะ
ว่าเขาเรียกพี่ว่าอีแหลมนะโอ้ยอีแหลมถูกสามสิบล้านลือกันจนพี่น้อง
อยู่ไม่ได้อะโทรมาแต่เช้าเลยตกใจหมดเลยเขาบอก

จะเป็นของคุณแม่ละมั้ง งวดนี้

ก็ถูกนิดหน่อยถูกหกเก้าเพราะว่าเป็นเลข
บ้านเลขบ้านของพ่อ ก็ฝันว่าพ่อน่ะ มาวิ่ง
ไล่ไล่ตีแม่ในบ้านหลังนั้นอะหกเก้าอะก็ถูกลอตเตอรี่หกเก้า สิบแปดใบ จ้ะ นิดหน่อยพอได้อ้อมแนม

คนโทรมาหาพี่สุเนี่ยสายแทบไหม้เลย

ถูกแค่สิบแปดใบ

งวดนี้มันได้มาแล้วเบื้องต้นนะเลขท้าย
น่าจะเป็นโชคของพี่สุนารีบ้างแหละ

ถูกเลยไอ้ฝันแบบพี่เขายังไม่ฝันเลย
หลับป๊อกสนิทปั๊บตื่น เออไม่เคยฝันเลย ตื่นแล้ว ครับ เพราะ